คุณผู้ชมคะอยากให้คุณผู้ชมฟังตรงนี้เพราะว่าเรื่องนี้สำคัญ
แล้วมิ้วเห็นคุณผู้ชมส่งข้อความมาแสดงความคิดเห็นกันเยอะมาก
เกี่ยวกับเรื่องของผู้กระทำความผิดในเหตุการณ์นี้ค่ะ
ที่อายุเพียงสิบสี่ปี
อย่างที่เราทราบกันว่าถ้าหากว่าผู้กระทำความผิดเป็นเด็กหรือเยาวชน
กระบวนการพิจารณาพิพากษาคดีก็จะแตกต่างจากผู้ใหญ่
เดี๋ยวฟังรายละเอียดกันชัดจากทนายเดชากิติวิทยานันท์ทนายคลายทุกข์นะคะ
ว่ากรณีนี้ ผู้ก่อเหตุอายุเพิ่ง สิบสี่ เนี่ย จะ มีโทษยังไงบ้าง การอัน กฎหมาย บัญญัติเป็นความผิด เด็กนั้นไม่ต้องรับโทษ ดังนั้นคนที่อายุยังไม่เกินสิบห้าปีบริบูรณ์เนี่ยนะครับ นะ ถ้ามีการกระทำความผิดเด็กนั้นไม่ต้องรับโทษแต่ให้ใช้วิธีการ
ให้ผู้ปกครองดูแลส่งไปสถานพินิษฐ์หรือว่าสถานบำบัดเรื่องของสุขภาพจิต